น้องปุ้ยน้องกอล์ฟครับขี้หึงไหมครับ ครับ
หึงระดับไหนครับปุ้ย

ผู้หญิงกับอาการหึงมันของคู่กันอยู่แล้ว
แต่ว่าดีกรีเนี่ยไม่เยอะค่ะ
ผมมีบ้างแต่แบบสมัยแบบวัยรุ่นโตมาก็ไม่ได้มานั่งหึงห่วงอะไร

แต่อันนี้หึงจนขาดสติครับคุณผู้ชมครับ
หึงแล้วก็มีเหตุทะเลาะวิวาดกันเหตุการณ์นี้เนี่ยชายคนนี้นะครับ
เขาเห็นแฟนคุยกับเพื่อนบ้านแล้วหึงหวงครับ
จากนั้นคว้าปืนลูกซองสั้นยิงแสกหน้าเพื่อนบ้านเสียชีวิตเลยครับ

นี่คือเหตุการณ์บริเวณสวนมะม่วงบ้านนาทองตะบนไร่รถนะครับ
ในที่เกิดเหตุนะครับพบศพนายสมศักดิ์กล้าเอี่ยมอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เข้าที่ใบหน้าเป็นแผลชะกัน

ข้างศพมีกล่องขนมหวานมีหมวกกันน็อก
ห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่

ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายบุญยฤทธิ์กันสังอายุสามสิบปีเนี่ยหนีไปแล้ว
เป็นป้าก่อนนะคนนี้เป็นป้าของผู้ก่อเหตุ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในตายเพื่อนของนายสมศักดิ์
เพื่อไปทำธุระในตัวเมืองสุพรรณบุรี
ขณะขี่รถจักรยายนผ่านสวนของผู้ตาย
เห็นนายบุญยฤทธิ์ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นหลานของเธอ
จอดรถกระบะนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนแล้วก็แฟนสาว
นายสมศักดิ์ผู้ตายและนายตายจึงแวะเข้าไปหา

นายบุญยฤทธิ์หยิบปืนนะครับในรถมายิงนายสมศักดิ์
แล้วก็ใช้พานท้ายปืนทุบใบหน้าจนช้ำ
ระหว่างนั้นแม่ของนายบุญยฤทธิ์เนี่ยเข้าไปห้าม

แม่ก็เลยใช้เก้าอี้ฟาดใส่ลูกชายไป

เธอไปเกลี้ยกล่อมเคาะกระจกบอกลูกเอ้ยมอบตัวเถอะ

นายบุญยฤทธิ์ไม่ยอมครับบอกว่าถ้าใครขวางเดี๋ยวจะฆ่าอีก
จะฆ่าให้หมด แล้วก็ขับรถกระบะหนีไป โหด ค่ะ

เนี่ยเพราะว่าเห็นนายสมศักดิ์เนี่ยพูดคุยกับแฟนสาว

ว่านายสมศักดิ์เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอะไร
แค่รู้จักกันเคยทำงานเก็บมะม่วงด้วยกัน

ในเกียรติเล่าต่อบอกว่าลูกชายมีอาการทางประสาท
ซึ่งก่อนหน้านี้หมอแนะนำให้รักษาแต่เขาไม่ได้พาลูกไปรักษา
เพราะเห็นก็ปกติดีนี่นะฮะไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุเช่นนี้
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักคุ้นเคยกันนี่แหละครับ
นี่ไง ลูกชายมีอาการทางประสาท

คืออาการทางประสาทบางทีมันไม่ได้แสดงนะตอนนั้นไง

ซึ่งจะแสดงผ่านพฤติกรรมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ
ก็ไว้เป็นอุทาหรณ์บทเรียนด้วยนะคะ
ทีนี้ต่อค่ะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็ได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วก็เตรียมนำศพ

ที่วัดธัญวารีในอำเภอดอนเจดีของสุพรรณบุรีนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับแฟนสาวของผู้ก่อเหตุยืนยันว่า
เธอไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ตาย
โดยช่วงเกิดเหตุนายบุญยฤทธิ์ผู้ก่อเหตุ
มีอาการมืนเมาแล้วเป็นจังหวะเดียวที่กับผู้ตาย
แล้วก็เพื่อนขี่รถเข้ามาในสวนมะม่วง
นายบุญยฤทธิ์คนก่อเหตุก็เลยเดินตามไปก่อเหตุ
โดยที่ตนเองก็ไม่ท ราบว่าเกิดอะไรขึ้น Mama
ไป พอหนูไปหนูถามว่าเป็นไร
ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
เพราะว่านายบุญยฤทธิ์เนี่ยมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วยเนี่ยค่ะส่วนนี้เป็นตะกร้าใส่ผลไม้นะคะ
บรรจุไว้บริเวณหลังรถกระบะที่นายบุญยฤทธิ์ใช้หลบหนี
ถูกทิ้งอยู่ที่บ้านสะกระโจมอำเภอดอนเจดี
ก็ถือว่าเป็นของกลางที่ตำรวจต้องเอาไปด้วยนะคะ